คุณผู้ชมเราตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่ครูประจำชั้นของเด็กมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย
ไปมีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนของตัวเองแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ซึ่งสถานที่เกิดเหตุก็คือในห้องน้ำโรงเรียนนั่นแหละผู้ปกครองของเด็กซึ่งก็คือคุณพ่อเนี่ย
ไปเจอคลิปนี้หลังจากที่มันถูกแชร์ว่อนในโลกโซเชียลแล้วก็ไปเจอแชท
ล่าสุดคุณครูรายนี้เข้ามอบตัวแล้วสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่งใส่เสื้อที่มีฮูตเนี่ยค่ะ
คนนี้แหละคือนายภูมิรินหรือว่าครูโออายุยี่สิบเก้าปีนะคะเป็นครูสอนวิชาคณิตศาสตร์โรงเรียนในอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ก็มาให้ญาติพามามอบตัวกับพันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ผู้กำกับการสภกระสังนะคะ
ครูโอเนี่ยยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยเพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐานก็ไม่รู้จะไม่ยอมรับยังไง
มาทั้งคลิปภาพเคลื่อนไหวมาทั้งแชททั้งข้อความเห็นหมดเลย
ข้อหากระทำชำราวเด็กแล้วก็ข้อหากระทำต่อสิทธิ
ซึ่งอยู่ในความดูแลของตัวเองอะนะคะคือ อะอันนี้มันคือภาพจากคลิปอะแหละ
แต่ขออนุญาตที่มันมันไม่สามารถเอาออกอากาศได้นะคะ
แต่คือมันเป็นคลิปที่ถูกปล่อยว่อนไปโลกโซเชียลซึ่งก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำอะ
ใครเป็นคนปล่อยแล้วก็เนี่ยค่ะนี่คือข้อความที่เหมือนกับคุณครูอะ
ส่งมาคุยกับเด็กมหนึ่งทั้งที่บอกว่าอย่าไปบอกใครนะอย่าไปบอกพ่อแม่
อย่าไปแจ้งความไม่งั้นจะรับผิดชอบไม่ได้แบบนั้นแบบนี้นะคะเนี่ย
ผิดที่เขาเองเกิดแล้วก็ต้องแก้แล้วน้องอยู่มหนึ่งอะสิบสามเท่านั้นเองนะคะ
ซึ่งคุณพ่อบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจลูกสาวก็คือย่ำแย่เลยค่ะ
ไม่ออกจากห้องเลยนะคะน้องยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็
ตัวเองอยู่ในห้องไม่ออกมาเจอใครเลยค่ะล่าสุดที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือครูโอคนนี้
มีแฟนสาวอยู่แล้วนะคะเป็นครูเหมือนกันค่ะ
รู้จักกันตอนที่ไปสอบครูด้วยกัน
คือพอสอบติดครูด้วยกันแล้วเนี่ย

คุณยายของแฟนสาวครูโอเนี่ยเขาบอกว่า

เพราะว่าเท่าที่เจอเนี่ยครูโอก็ดูเป็นคน
เรียบร้อยไม่ค่อยพูดพอมารู้ข่าวก็ยิ่งช็อกเลย
เพราะก่อนหน้านี้เพิ่งมาหามาทำไมรู้ไหม
มาปรึกษาขอหาเลิกแต่งงานกับแฟนสาวอะ
เอาแล้วทำไมไปทำอย่างนั้นกับเด็กนักเรียนล่ะ
นี่ค่ะก็ต้องคิดแล้วแหละว่าอะไรยังไงกันน่ะนะคะ